ชิกวุฒิสภาคนกีฬาก็เตรียมพิจารณาข้อมูลละเอียดก่อนตัดสินใจโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในการประชุมรัฐสภาวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ
สวคนกีฬาก็คือพลตำรวจโทพิสันจุนดิลกอดีตเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่ายังมีเวลาครับมีข้อมูลอีกเยอะที่ต้องรวบรวมและก็จะพิจารณาจากอดีตมาทั้งหมด

ส่วนทิศทางสวทั้งหมดก็ยอมรับว่าไม่รู้จริง

นโยบายของก้าวไกลเนี่ยไม่มีนโยบายกีฬาทั้งที่ทั่วโลกนะครับยกไว้ต้นๆนำการเมืองด้วยซ้ำ
ไม่ใช่คนการเมืองเป็นคนกีฬาถึงเวลาก็ตัดสินใจเองครับ